คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้าง
เป็นนาทีอุบัติเหตุเขาบอกว่าขับรถเมาไม่ขับเมาไม่ขี่
แต่เวลาขับนอกเหนือจากคุณจะมีสติแล้วคุณต้องมีสมาธิด้วยเหมือนกันนะ
อย่าไปเหยียบที่บอกว่าจะเหยียบเบรกแล้วไปเหยียบเป็นคันเร่งแทน

นี้ไม่ใช่เวลาจากลงเซนต์ระเบิดมากแล้ว

โอ้โห เป็นไง มาเร็วมากอะ แล้วก็พุ่งมาเลยร้านทอง
ร้านทองเปิดอยู่ด้วยอะคุณ เนี่ยจังหวะนี้ ดูอีกทีดูอีกที เออ
นี่แหละค่ะพุ่งไปแบบนี้เลยนะคะเหมือนคุณอริยาบอก
ร้านทองเปิดอยู่ค่ะอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านทอง
ชื่อว่าร้านป้าสิริค่ะ อยู่ที่ ตลาดกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอ้อ
โอ้โหภาพชัดเจนเลยหมดเลยรถเก่งคันนี้เข้าชนที่หน้าร้านอย่างจัง
คือเข้าไปเกือบครึ่งคันแล้วอะและแน่นอนอะพอมันชนสิ่งกีดขวาง
มันต้องหยุดใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นคนขับหญิงสาวค่ะ ค่ะ
เสื้อม่วงเดินลงมาจากรถแล้วดูท่าทางตอนแรกเหมือนอึนอะนะ
เหมือนมึนนิดนึงอาจจะมาจากแรงกระแทกด้วยนะคะ
แล้วก็มีคนเดินเข้าไปถามว่าเอายังไงมากับใครบ้าง
คันนี้แหละค่ะจอดอยู่สภาพด้านหน้าไม่ต้องพูดถึงพังยับเยิน
ส่วนร้านก็พังเหมือนกันค่ะกระจกหน้าร้านเนี่ยแตกเสียหายหมดเลยค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าไปพบผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายหนึ่งในนั้นเนี่ย
ก็เป็นเจ้าของร้านทองนี่แหละค่ะชื่อคุณกรรัฐสมศุกร์อายุห้าสิบสองปี
นี่ มีแผลฉีกขาดบริเวณนิ้วมือข้างขวานะคะอันนี้เป็นภาพในร้าน
เนี่ยจังหวะนี้คือนาทีในร้าน คุณผู้ชมดูพี่เจ้าของร้านนะ
นั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ทองตรงนั้น แล้วพอเห็นฟึบเขาก็หลบลงไปที่ด้านล่าง ค่ะ
ใช่ คือจะพูดคำว่าพี่เขาเฉียดตายก็ได้นะ
เพราะถ้ารถมันพุ่งเข้ามาถึงตัวพี่เจ้าของร้าน
คุณผู้ชมไม่อยากจะคิดภาพ ใช่ค่ะนี่คือขนาดหลบแล้วนะ
แต่ว่าก็ได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยแหละ มันก็มีพวกเศษกระจกไง
นะกระเด็นมาโดนตัวเธอนี่คือพี่เจ้าของร้านนะคะ
ส่วนอีกคนนึงที่บาดเจ็บก็แน่นอนแหละเป็นคนขับรถนะคะ
นามสมมุตินะคะนางสาวน้ำค่ะก็ได้รับบาดเจ็บมีแผลบริเวณศีรษะ
กู้ภัยก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะคะอะทีนี้ทางคนขับเนี่ย
เขาก็อ้างแบบนี้อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของเขานะ
เขาบอกว่าเขาว่าจริงๆอาจจะเหยียบเบรกแต่เหยียบผิดก็คือไปเหยียบคันเร่งแทนสุดท้ายมันก็เลยเกิดเหตุอย่างที่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาไปละค่ะว่านะคะขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายก็เบื้องต้นเนี่ยบริษัทประกันจะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดค่ะ